ไปดูพระพุทธรูปที่มีความแปลกของที่มาในการสร้าง
แปลกถึงขั้นไหนติดตามพร้อมกันในช่วง
พิกัดเฮง ใครที่อยากขอขมากรรม อยากถอนคำสาบาน ฟังทางนี้
ค่ะวันนี้นะคะหมอไก่จะพาคุณผู้ชมนะคะมาขอขมากรรมเสริมดวงชะตากับหลวงพ่อที่เรียกได้ว่ามีหนึ่งเดียวในโลกเพราะว่าทำมาจากกากฝิ่นค่ะ

บอกเลยนะคะว่าที่นี่เด็ดมากๆลองดูสิคะข้างหลังเนี่ยคนเยอะมากๆเลย
อันนี้จากใจจริงเลยนะคะว่าไม่คิดว่าคนเนี่ยจะมาแก้กรรมกับหลวงพ่อกลักฝิ่นเยอะขนาดนี้
เอ๊ะทำไมถึงได้มีคนมาเยอะขนาดนี้เดี๋ยวหมอไก่เล่าให้ฟังค่ะ
พระกักฝิ่นนะคะหรือว่าพระพุทธเศรษฐมุนีค่ะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยล้นเกล้ารัชกาลที่สามนะคะโดยสร้างมาจากกลักฝิ่นค่ะ
ในสมัยรัชกาลที่สามนะคะได้มีชาวต่างชาติค่ะนำเข้าฝิ่นมาเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งฝิ่นก็ถือว่าเป็นสิ่งเสพติดในขณะนั้นนะคะก็เลยมีพระราชโองการในการกวาดล้างฝิ่นครั้งใหญ่นะคะในครั้งนั้นค่ะได้มีการรวบรวมฝิ่นที่ผิดกฎหมายนะคะจำนวนมากกว่า สองแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมโดยในขณะนั้นค่ะพระองค์ท่านทรงโปร
ต่อมานะคะได้มีการอัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้ค่ะมาประดิษฐานนะคะเป็นพระประธานอยู่ที่ศาลาการประเรียน
วัดสุทัศน์เทพยวรารามราชวรมหาวิหารแห่งนี้เลยค่ะ ตอนแรกๆนะคะ พระองค์นี้ยังไม่มีชื่อค่ะ แต่ว่าชาวบ้าน
เขาจะเรียกว่าพระกักฝิ่นนะคะ
ต่อมาในสมัยร้นเก้ารัชกาลที่สี่นะคะ
ได้มีการพระราชทานนามให้พระพุทธรูปองค์นี้ค่ะว่า

ซึ่งแปลว่าผู้ประเสริฐสุดค่ะ
มีความหมายโดยในนะคะว่า

เหมือนพระพุทธรูปองค์นี้นั่นเองค่ะ

เตรียมเงินนะคะมาทั้งหมดห้าสิบห้าบาท

แล้วก็พุ่งตรงมาที่วัดสุทัศน์แห่งนี้เลยนะคะ
จากนั้นค่ะก็ให้เราทำการจุดทูบจุดเทียนนะคะ

เงินห้าบาทค่ะจะเป็นเงินค่าครูนะคะ

ที่เราจะต้องไปไหว้ขอพรนะคะ
นั่นก็คือพระกริ่งวัดสุทัศน์ค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะคนที่เขาจะมาขอพรกับพระกริ่งค่ะ
เขาจะมาขอพรในเรื่องของสุขภาพร่างกาย

หรือว่าถ้าใครสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่แล้ว

สุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบยาวก็ได้ค่ะ
และอีกหนึ่งจุดนะคะที่ห้ามพลาดเลยค่ะ

ถ้าใครจะมาขอพรในเรื่องของการงาน
การเงินโชคลาภต้องมาจุดนี้ให้ได้เลยค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านทุกราศีนะคะ
หาโอกาสในการมาทำบุญที่วัดสุทัศน์แห่งนี้ค่ะ

ได้แก่ชาวราศีสิงศ์แล้วก็ชาวราศีกุมค่ะ

เป็นราศีที่โดนอิทธิพลของดาวเสาค่ะ

ถ้ามีโอกาสได้มาไหว้พระเพื่อเปิดดวงสักครั้งหนึ่ง
ก็จะเป็นอะไรที่ดีอย่างมากเลยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของวัดสุทัศน์
เทพวรารามราชวรมหาวิหารได้
ทาง เฟซบุ๊ก ตลอดข่าวและ TikTok ไทยรัฐนิวส์นะคะ
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ หมอไก่ค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวแวะไปดิฉัน ราศีกุม ใช่ ราศี สิงห์ และ ราศีขอบคุณหมอไก่ครับย้ำ สองราศีใช่ไหม ราศี สิงห์กับ ราศีของคุณคือราศี กันย์